มีคนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ด้วย
แล้วก็มีคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ด้วย
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์พร้อมกันนะครับ

เมื่อกี้วิ่งข้ามตัดหน้าพ้นนะ

แต่ท้ายที่สุดรถกระบะก็เสียหลัก
ไปชนผู้หญิงอีกคนนึง
แล้วก็ชนเกาะกลางถนน

มีทั้งคนรอดชีวิตฉิวเฉียดและคนเสียชีวิต
กลายเป็นข้ามกันสองคนนะถึงฝั่งแค่คนเดียว

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนน
สารป้ายทะเบียนอมตะซิตี้
ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ซึ่งรถกระบะคันนี้สภาพด้านหน้าก็พังยับ
กระจกแตกฝากระโปรงหน้าเปิด
แล้วก็แน่นอนนะครับเพราะว่ารถกระบะเนี่ย

คอหักสะโพกหักขาหักทั้งสองข้าง

ผู้ตายก็คือนางสาวยุภารัฐโยธานันอายุ สามสิบสาม ปีเอง
คนนี้คุณกำลังจะก้าวข้ามถนน
แล้วรถกระบะก็เสียหลักพุ่งมาชนเธอ
แล้วดูถนนเส้นนี้นะถนนใหญ่นะคุณนะ
แต่ถามว่า จะข้ามกันยังไงให้ปลอดภัย
ยากนะและอีกอย่างตรงนี้เป็นโรงงานทำให้มีพนักงานของโรงงาน
มีสาวโรงงานจำเป็นต้องข้ามถนนในช่วงเย็น

จะไปขึ้นรถรับส่งพนักงานที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
คือมันเลี่ยงไม่ได้อะถ้าเกิดอย่างนี้จริงๆควรจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยอำนวยการจราจรเนาะ สะพานลอย อะ เออ หรือว่าใหญ่ขนาดนี้ต้อง ต้องหาสะพาน ลอยหรือหาอะไรแล้วล่ะ โดยเฉพาะบริเวณหน้าโรง
อะไรต่างที่เราจะเห็นว่าทั้งช่วงเช้าทั้งช่วงเย็นเนี่ย

คุณดูถนนมันกี่เลนเนี่ยใหญ่โตมโหลานแบบนี้นะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะนะคุณก็ปลอดภัย
ก็คือนายชัยวัดอินภูวายุสามสิบสามปี
เขาก็ให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้
เขากำลังขับรถกลับบริษัท
จู่ก็มีคนเดินข้ามถนนมาในระยะกระชั้นชิด
ถ้าคุณผู้ชมได้ดูภาพจากกล้องหน้ารถอีกทีนึงนะ
จะได้เห็นว่ามีคนข้ามถนนสองคน
ก็ระยะกระชั้นชิดเขาเหมือนกันดูสิ

พอหักขวาเท่านั้นแหละพยายามแตะเบรกแล้วมันเอาไม่อยู่

ชนคนที่เพิ่งจะลงจากเกาะกลางแล้วก็ไปชนเกาะกลางแบบนี้
เอาล่ะเจ้าหน้าที่ก็รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็แน่นอนภาพจากกล้องหน้ารถคันข้างหลัง

แล้วก็นำตัวคนขับรถกระบะไปสอบสวนต่อที่สพบวิน

แต่ทีนี้ผมว่านะต้องมีการเข้าไปพูดคุยกับทั้งโรงงานด้วยนะ
หรือว่าหน่วยงานในพื้นที่ในการที่จะดูแลความปลอดภัย
ให้กับคนงานที่ต้องข้ามถนนตรงนี้นะครับ